เรื่องนี้กันหน่อย อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดนะคะ
มีวัยรุ่นชายขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านกับเพื่อนสาวแต่ระหว่างทางไปเจอคู่อริก่อนอะ
โอ้โหดักให้หยุดกลางถนนจากนั้นรุมกระทืบอะค่ะสิบต่อหนึ่งจนบาดเจ็บนะคะ
แต่ว่ายังเคราะห์ดีมากเพราะว่ามีพลเมืองดีเนี่ยเข้ามาช่วยไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะ คือกล้องวงจรปิดจับภาพได้ถึงแม้ว่าอาจเราอาจจะเห็นสุมทุมพุ่มไม้ที่มันบังสักเล็กน้อยนะคะเออนี่มัน แล้วก็มืดด้วยนะคะ
เป็นช่วงนาทีค่ะที่มีเหตุรุมทำร้ายกันเกิดขึ้นและไม่ได้ทำร้ายกันตัวต่อตัวด้วย
กับเพื่อนสาวถูกสองวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบก่อน
แล้วก็ตะโกนให้จอด หลังจากนั้นสองคนนี้ก่อนนะคะ
ลงมาต่อยทำร้ายร่างกายขณะที่เพื่อนสาวผู้เสียหายพยายามขอร้องค่ะ
ได้ยินเสียงขอร้องให้หยุดด้วยนะคะแต่สักพักค่ะ
ไม่ได้จบแค่นั้นเพราะว่ายังมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถตามมาอีก
ลงมารุมทำร้ายร่างกายทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบจนผู้เสียหายบาดเจ็บนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็ออกมาดูกัน
แล้วก็เข้าให้การช่วยเหลือทำให้กลุ่มวัยรุ่นคู่อริเนี่ย
พากันขี่รถหลบหนีกันไปนะคะ ผู้เสียหายที่ถูกรุมสกรัมเนี่ย
อายุแค่สิบหกปีค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านต้มเลือดหมูพงพันธ์
ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดตำรวจสายตรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดนะคะ
พบว่าใบหน้าผู้เสียหายเนี่ยโอ้โหบวมปูด ฟกช้ำค่ะ
มีเลือดไหลออกจมูกทราบชื่อคือในเอ็มนะคะนามสมมุติ
แล้วก็ยังมีเพื่อนสาวอีกหนึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
บาดเจ็บปากแตกนะคะก็เลยมีการประถมพยาบาล
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลตราด จากการสอบถามเนี่ย
นุสรเพื่อนคนเจ็บบอกว่าเหตุเกิดขณะในเอ็มกำลังขี่มอเตอร์ไซค์

เคยมีเรื่องกันมาก่อนค่ะก็อริเก่า
แต่ตอนนั้นน่ะคือตัวผู้เสียหายบอกว่า
คิดว่าจบไปแล้วค่ะแต่จริงมันไม่จบนะคะ
พอมาเจอกันโดยบังเอิญบนถนน

ฟังเสียงของเพื่อนของผู้บาดเจ็บหน่อยค่ะ

ไปพูดคุยกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ด้วย

ก็เลยเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นถูกรุมทำร้าย
มีวัยรุ่นถูกรุมทำร้ายอยู่
คนที่รุมเนี่ยห้าถึงหกคนต่อหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็เลยเห็นว่าไม่น่าจะดีแล้ว

คนที่ถูกทำร้ายน่าจะเจ็บหนักหรือดีไม่ดี

หลบหนีกันไปคนละทิศคนละทาง

คนที่ถูกทำร้ายเขามากับแฟน ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วนอกนั้นก็เป็นพวกน่าจะเป็นคู่อริเขาอะฮะ พอผมจำจำไม่ได้เหมือนกัน รถประมาณสามสี่คันนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ คันละสองคนสามคนมีผู้หญิงก็มีฮะเคู่อรินี่กี่คนครับ รถกี่คัน ห็นเขาโดน โดนเตะอะฮะ โดนเตะโดนต่อยอยู่
ใช่เขาบอกให้เขาพอพอ
เขาก็ขึ้นมอไซค์ขี่หนีไปทางนู้น

บอกว่าได้สอบสวนผู้บาดเจ็บแล้ว
แล้วก็เก็บภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้เห็นเนี่ยค่ะ

ก็เลยพอจะทราบตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อ
เหตุในครั้งนี้แล้ว และจะติดตามผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีตาม
กฎหมายต่อไปนะคะส่วนอาการบาดเจ็บในเอ็มและแฟนสาวตอนนี้ยังรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะอาการโดยรวมไม่ได้เป็นอะไรมากก็ต้องนอนพักอยู่
ก่อนรอแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้นะคะ